ไม่มีประเด็นไหนที่คนไทยให้ความสนใจเท่านี้แล้วล่ะ

เรื่องของคุณแอฟแล้วก็คุณสงกรานนั่นเอง
หลังจากที่เมื่อวานนี้เป็นการออกงานอีเวนต์ครั้งแรกของเธอนะคะ
หลังจากเกิดเรื่องราวมือที่สามเรื่องราวข่าวยาหรืออะไรก็ตามนะฮะ
วันนี้เมื่อวานค่ะเมื่อวานนี้นะคะ
แอฟทักษะออนเปิดใจพูดหมดเลยว่าเกิดอะไรยังไงบ้าง
แต่ก็ตอบในแบบสไตล์ของเธอนั่นเองนะคะ
อย่างที่บอกไปว่านี่คืออีเวนต์ครั้งแรกหลังจากที่มีข่าวคราว
ว่าเธอเซ็นใบหย่ากับสงกรานเตชะนรงค์ทายาทโบนันซ่านะคะ
จนเป็นข่าวใหญ่โตมาพักใหญ่แล้ว
ซึ่งครั้งนี้ค่ะนางเอกดังก็ตอบคำถามแบบเคลียร์ชัดนะคะ

แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวเธอเองและสามีไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ
แอฟคงขอตอบในส่วนของแอฟดีกว่าค่ะ
ว่าตอนนี้คือไม่อยากจะไปคิดกับอะไรที่มันผ่านมาแล้วค่ะ
ตอนนี้ขอโฟกัสที่ลูกค่ะ
เพราะว่าตอนนี้แค่คิดว่าเป็นผู้หญิงที่จะต้องเลี้ยงลูกคนเดียว
ก็รู้สึกว่ามันเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วค่ะ
คือยังไงเนี่ยแอฟก็แอฟแล้วคุณสงกรานต์ก็ยังต้องมีบทบาทของความเป็นผู้ปกครองเป็นเป็นคุณพ่อคุณแม่อยู่ค่ะ

อย่างที่ได้บอกไปค่ะมันมันไม่มีวันเป็นเหมือนเดิมแล้วค่ะ
คิดว่าปีใหม่สามารถเข้าใจได้ค่ะ
ถ้าเขายังได้รับความรักจากทั้งคนที่เป็นพ่อและเป็นแม่
แอฟคิดว่าก็ไม่มีปัญหาค่ะ ค่ะ อืม
ฟังคำให้สัมภาษณ์ของคุณแอฟแล้วก็ต้องชื่นชมเหมือนกันนะคะว่า
เธอเองไม่มีคำพูดอะไรที่ทำร้ายอีกฝ่ายเลย
หรือว่าทำให้อีกฝ่ายดูไม่ดีเลยนะคะ
แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าหน้าไมค์เห็นเธอสตรองขนาดนี้เบื้องหลังกล้องนะคะพอให้สัมภาษณ์เสร็จ
พี่น้องนักข่าวเข้าไปกอดให้กำลังใจค่ะ
ซึ่งแอปเองก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เหมือนกัน
หลังจากนั้นค่ะคุณแอฟก็ได้โพสต์อินสตราแกรม

เป็นเพราะว่าทราบซึ้งในการให้กำลังใจจากทุกคนที่อยู่กับเธอตรงนั้น
ขอบคุณสำหรับความเข้าใจและกำลังใจมันมีค่ากับเธอมากจริงค่ะ
ซึ่งก็มีแฟนเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกับนางเอกสาวเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
เชื่อว่าแฟนเองก็คงรู้สึกไม่ต่างกันนะคะว่าแอบเสียดายในความรักของคู่นี้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคุณแอฟทักษะอ่อนแล้วก็คุณสงกรานต์เตชะนรงค์ด้วยค่ะ

นอกจากเรื่องครอบครัวแล้วเนี่ยเธอยังให้สัมภาษณ์เรื่องงานด้วยนะคะ
ว่ายังไงเนี่ยก็กลับมาเล่นละครให้แฟนได้ชมกันอย่างแน่นอนนะคะ
ถ้ายังไงรอติดตามผลงานของเธอด้วยแล้วกันค่ะ